อีกหนึ่งวิถีของชาวดอยที่ภาคเหนือกันหน่อย
ตามพวกเขาไปจับปลาบนดอยกันค่ะ
เดี๋ยวนะปลาบนดอย ใช่สิไปจับปลาบนดอย
คุณจะให้ไปทำอะไรดึงดาวเหรอคะ ไม่ใช่ส่วนใหญ่ดึงดาวนะ เอาจริงๆก็คือจับปลาได้ทุกที่ที่มีแหล่งน้ำ

พาคุณผู้ชมมาที่บ้านย่านำนะคะอยู่ที่ดอยวาวีที่ตั้งอยู่หมู่ที่หนึ่งตำบลวาวี
อำเภอแม่สวยจังหวัดเชียงรายนะจ๊ะ

คุณค่ะติ๊กต๊อกเกอร์ท่านนี้ตามเขาไปเลยนะคะ
ติ๊กต๊อกเกอร์และชาวบ้านในพื้นที่ไปจับ

น้ำใสสิเพราะมันอยู่ที่สูงด้วยคุณ
ใช่ไหมล่ะทั้งหมดนี้เป็นวิถีของชาวบ้านในพื้นที่
ที่เขาจะออกไปหาปลามารับประทานกันนะคะ
แล้วก็จะนำปลาที่ได้ไปขายสร้างรายได้ด้วย

เขาก็จะออกมาตั้งแต่เช้ามาจับปลา
แต่ละคนก็จะถือมาสวิงบ้างยกยอบ้าง
จับแล้วแต่ความถนัดของใครของมันเลยนะคะ
แต่เขาจะไม่ได้ใช้เบ็ดตกนะคุณนะ
ก็คือส่วนใหญ่เนี่ยอย่างที่เห็นเอาสวิงเอายกยออะไรต่างแบบนี้
จับได้พอใจแล้วก็จะนำไปประกอบอาหารกันนะคะ
ไม่ว่าจะเป็นเมนูปลาเผาน้ำพริกปลาป่นปลาแกงปลาใส่ผักโขมอะไรก็ว่ากันไป
แต่ช่วงนี้มีผักหวาน ใส่แบบแกงปลาย่างอะไรอย่างเงี้ย โอ๊ยดิฉันกลืนน้ำลายทำไมเนี่ย ใช่
ใครอยากจะไปสัมผัสวิถีชีวิตติดธรรมชาติแบบนี้นะคะไปกันได้เลยนะคะที่บ้านย่านำ
อยู่ที่ดอยวาวีจังหวัดเชียงรายนะจ๊ะ
นี่เขาย่างกินกันสดแล้วดูสิ ต้ม แบบเนี้ย คุณนี่นี่นี่ เห็นไหมมีแบบทำเป็นหมกปลาเป็นอะไรเยอะแยะมากมายเลย
เหมือนตั้งแคมป์เลยเนอะ ใช่เอออันนี้เขาเหมือนแบบว่าเอาปลาไปใส่ข้าวหลามอะ
แล้วกระบอกข้าวหลามเขาเรียกอะไรใบไผ่ไม่ใช่ข้าวหลามใส่ใบไผ่แล้วก็ไปเผาอย่างเงี้ยเป็นเหมือนปลาเผาข้าวหลามอะ
น่ากินเนอะดูดิเป็นแบบวิถีชีวิตคือเวลาคนที่ที่ดอยเวลาเขาออกไปหาอาหารบางทีเขาจะทำอาหารทานกันในป่าเลย
เหมือนแบบว่าไปหาหนอนรถด่วนอะไรอย่างนี้เขาก็จะเผากินกันอย่างนั้นเลยนะคะ